ส่วนที่จะให้ดูต่อไปนี้นะคะเป็นคลิปเนี่ยใครเจอ
ว่าตกใจหัวใจวายตายน่ะ
เสียงสำเนียงคนจันทร์ได้ไหม เจอในสวนผลไม้ที่จันทบุรี
คุณผู้ชมนั่นน่ะงูจงอางตัวใหญ่มากยาวสักประมาณสี่เมตรแล้วมัน
เห็นไหมชันคอแผ่แม่เบี้ยแบบนี้ค่ะ
ความยาวจากพื้นในการที่มันชันคอเนี่ยสักประมาณหนึ่งเมตร
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูนะคะตอนที่กู้ภัยพยายามจับมันนะคะ

เนี่ยจังหวะนี้กู้ภัยบอกว่าประมาณหนึ่งเมตรเห็นไหม

กล่องพลาสติกแบบนี้แล้วแง้มฝานิดหนึ่ง

เปลี่ยนแผนเอาล่ะใช้แบบพื้นฐานละกัน

กดหัวมันไว้ลงกับพื้น

จับได้ในที่สุดแต่ว่าเล่นเอากู้ภัยเหนื่อยเลยนะคะ
ใช้เวลาในการจับเนี่ยกว่ายี่สิบนาทีเห็นไหมเนี่ย

ต้องใช้ตะขอเหล็กกดหัวมันแบบนี้
ลำตัวมันนี่เท่าขาคนแล้วนะ
ลุ้นนี่ว่าลุ้นเหนื่อยแล้ว
มาลุ้นหนี้กันดีกว่าลุ้นข้ามวันเลยนะ

เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในสวนผลไม้ที่จันทบุรี
ชื่อว่าสวนชะบาไม่ใช่สวนชะบาบาน

เลขที่สี่สิบแปดหมู่สามอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ส่วนนี้เป็นของคุณเยาวลักษณ์แทนนิกรอายุหกสิบห้าปี
เป็นอดีตข้าราชการครูอีกจ้า

ชาวจันทร์ว่าไงลองลองส่งไลน์มาบอกหน่อยนะฮะ

คุณ มันมาชูคอจ้าเอ๋ในห้องนอนอะ

แล้วเจ้าของเนี่ยเจ้าของห้องนอนเนี่ย
เป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าปีเท่านั้น

เป็นครั้งที่สองแล้วแต่ว่าโชคดีมากที่เห็นทัน

น้องบอกว่าบ้านเลขที่ของน้องเนี่ย
เลขที่สามสิบห้า และเลขตรงกลางคลิป